เดี๋ยวช่วงนี้เรามาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทย

ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็คงมาวิเคราะห์นะฮะในเรื่องของมาตรการที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
เข้มในการปิดพื้นที่บางพื้นที่
และอาจจะทำให้ประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด
เขาพยายามที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้เราโลกเราก็เดินทางมาถึงจุดวิกฤตร่วมกัน
ที่ผมคิดว่าเป็นจุดวิกฤตที่หนักที่สุด
ตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา
มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกชีวิตต้องปรับตัว รุนแรงที่สุด
กับผลกระทบจากมาตรการต่างๆที่ออกมา
โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากรายได้ที่ต้องหายไปหรือขาดรายได้ทั้งหมดที่มีอยู่
ที่เราเรียกกันว่าตกงานฉับพลันเนี่ย

เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก รัฐบาลจะมีมาตรการใดๆออกมา
ก็ต้องเร่งคิดเร่งทำ
ถ้ามันติดขัดข้อกฎหมายตรงไหนยังไง

อย่าให้กฎเกณฑ์กฎหมายมาเป็นเครื่องพันธนาการ
โน่นก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้
อันนี้ก็ติดขัดอันนั้นก็ติดขัด
อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่ในภาวะปกตินะครับ
เราอย่าเอากฎเกณฑ์ในภาวะปกติมาผูกมัดจนแก้ปัญหาไม่ได้ เช่นมาตรการที่เขา คิดคิดกันอยู่ตอนนี้
ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
เช่น มาตรการการลดหย่อนภาษีในสารพัดรูปแบบ
เพื่อให้ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
จากมาตรการปิดงานหยุดกิจการ
เขาได้รัฐลดภาระค่าใช้จ่ายลงมา
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ลดลงมาได้ไหม
ภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้ารัฐบาลยอมเฉือนเนื้อ
ประชาชนก็จะลดรายจ่ายลงมาได้ในระดับหนึ่ง
หรือข้อเสนอเรื่องการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้
ที่เรียกกันว่าผู้ว่างงานฉับพลัน
ที่เกิดจากสถานบริการหรือสถานที่ทำงานถูกสั่งให้ปิด
มันจะเป็นวันละเท่าไหร่
หรือจะจ่ายให้เขายังไงให้เขาได้มีกินไปวันวันหนึ่ง

กระทรวงแรงงานก็ต้องไปหาข้อยุติให้ได้ว่า
เงินประกันสังคม ในหลักเกณฑ์นี้จะจ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์
แรงงานนอกระบบ ที่ไม่เขาไม่ได้ทำประกันสังคม
เขาเป็นลูกจ้างร้านอาหารเขาเป็นลูกจ้างสถานบริการทั้งหลาย

คือทั้งหมดเนี่ยต้องเร่งทำ
อย่างน้อยเนี่ยการประชุมคอรมอ เดือน
นัดสุดท้ายของเดือนคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
มาตรการต้องออกมาแล้วนะครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีภาพที่
ที่เราไม่อยากได้ยินก็คือว่า
เวลามีการปล้น
เซเว่นอีเลฟเว่น ปล้นร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็จะบอกว่าตกงานไม่มีอะไรจะกิน

อันนี้ก็ก็ต้องเร่งทำ
ผมคิดว่ารัฐบาลต้องใช้ภาวะที่ไม่เป็นปกติ
ถ้าใช้คิดกันแบบสภาวะปกติมันแก้ไม่ได้ครับ
ถัดมาเรื่องถามว่าเม็ดเงินงบประมาณเนี่ย
อันนี้ก็มีข้อเสนอที่ ผมคิดว่า
เป็นข้อเสนอที่มีความเป็นไปได้มาก

ในพรบงบประมาณปีหกสาม
ที่เพิ่งผ่านสภาไปเมื่อไม่นานมาเนี้ย
เป็นงบที่มีช่วงเวลาใช้เงินระยะสั้นผิดปกติคือ

มันมีงบส่วนราชการที่ขอกันไว้เหมือนกันทุกปี
คืองบพวกจัดสัมมนา
งบไปดูงานในต่างประเทศ
งบดูงานภายในประเทศ

พอสถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ย

ไปในก้อนที่นำไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นมาได้ไหมครับ
มันดีกว่าเอาไปอีหลุยฉุยแฉก
อันนี้ก็ต้องใช้อำนาจพิเศษเหมือนกันเพราะ
โดยระบบแล้วเมื่องบผ่านสภาไปแล้ว

ก็ทำไม่ได้โดยกฎไกปกติ
แต่ภาวะอย่างนี้ขอย้ำว่า
ช่องทางต้องมีและต้องทำให้ได้
ดึงเงินเหล่านั้นคืนมาให้ได้
ทีนี้ประเด็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า
ควรจะช่วยกันลนรงค์ที่จะ
ให้กำลังใจแสดงถึงน้ำใจ
ต่อบุคลากรทางการแพทย์

บุคลากรทางการแพทย์
อยากให้ดูอังกฤษเป็นตัวอย่างครับ
เขาเห็นว่าหมอ พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ส่วนใหญ่ก็เอาเวลาทั้งหมดไปดูแลคนไข้ ที่ติดเชื้อโควิด
คนเหล่านี้ไม่มีเวลาไปจับจ่ายใช้สอยอาหารการกิน
พอเสร็จงาน ก็ไปซื้อก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเข้าของหมด
ผู้บริหารซูเปอร์มาร์เก็ตจึงจัดคิวพิเศษ
คือเปิดช่องทางพิเศษเวลาพิเศษ ให้บุคลากรทางการแพทย์
หมอพยาบาลเนี่ยไปช็อปอาหารการกินก่อนคนทั่วไปครับ
อันนี้ของเรา ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลาย
ลองลองเอาตัวอย่างมาใช้สิครับ อำนวยความสะดวกให้เขา
แล้วก็ส่งสัญญาณไปถึงบรรดาหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ว่าถ้าจะมาช้อปปิ้งที่บิ๊กซีมาช้อปปิ้งที่ท็อป
มาซื้ออาหารที่ท็อป ควรจะมาในช่วงไหน
เปิดโอกาสให้เขาก่อน ผมคิดว่าในวิกฤตมันก็มีโอกาส
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มีข้อเสนอแนะเข้ามาก็คือว่า
ในสถานการณ์อย่างนี้ เราควรจะยุติหรือบรรเทา
โจมตีใส่ร้ายกันได้ยังไงบ้าง
โดยเฉพาะการตำหนิบุคลากรทางการแพทย์
เพราะว่าพอโพสต์ออกไปแล้ว แล้วคนออกไปโพสต์ต่อ
แล้วสุดท้ายขึ้นมาผู้โพสต์มารู้ความจริงก็ก็มาขอโทษขอโพยกัน
มันก็ไม่ได้ประโยชน์ครับทำลายน้ำใจกันครับ
เหมือนที่ผู้ติดเชื้อรายหนึ่งออกมาโพสต์ตำหนิ
หมอพยาบาลโรงพยาบาลนำราชบำราชนราดูน แล้วก็มีคนโพสต์
แชร์กันต่อเยอะแยะไปหมด อ้าวแล้วพอหมอออกมาชี้แจง
ก็โพสต์ขออภัยในความเข้าใจผิด แต่ว่าถ้อยคำที่โพสต์เนี่ย
ฉะนั้นสภาวะอย่างนี้ผมคิดว่านักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ย
ควรจะงดเว้นการให้ข้อมูลโจมตีกันมันไม่ควรจะเกิดขึ้นหรอกครับ
ข้อมูลที่ไม่ได้กรองเราต้องช่วยกัน
เพราะวันนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่เราต้องร่วมมือเดินหน้าช่วยกัน
ใครมีอะไรยังไงเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็มาประชุมที่กระทรวงสาธารณสุข
ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกอนุทินท่านก็เชิญบรรดาผู้ประกอบการ
องค์การสื่อทั้งหลายจากสมาคมต่างๆมา มานั่งฟังว่า
องค์กรสื่อควรจะให้ความร่วมมือกับหมอกับพยาบาลกับกระทรวงสาธารณสุข
กับรัฐบาลยังไงที่จะ ที่จะส่งสัญญาณส่งข้อความ ให้ประชาชนยึดเป็นแนวปฏิบัติ
ว่าพอถึงจุดหนึ่งเราควรจะทำอะไรยังไง
ฉะนั้นก็ก็ลองดูครับ
แต่ว่าแน่นอนฮะภาครัฐจะต้องไม่สับสนในการให้สัญญาณให้ข้อมูล

เอาละวันนี้ก็ขออนุญาตส่ง ส่ง รายการมาทางมือถือนะฮะ

ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ก็ประชุมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
เดี๋ยวเราก็คงได้รู้มาตรการต่างที่ออกมา
รวมถึงการขอความร่วมมือจากสื่อด้วยนะครับ
เพราะว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ย

ที่อาจจะสับสนอยู่หรืออาจจะยังไม่ชัดเจนอยู่

แล้วก็นักวิชาการเขาบอกว่าอาจจะทำให้คนเอาตัวรอด